ในเกมฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนัดสำคัญ
ซึ่งหนึ่งแต้มก็เพียงพอในการคว้าแชมป์กลุ่มนะครับ

หัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยมีความคิดเห็นอย่างไร

ส่งตรงมาจากกรุงเตฮารานประเทศอิหร่านครับ
วันนี้แล้วนะครับทีมชาติไทยจะเจอกับทีมชาติอิรัก

ความมั่นใจความพร้อมของทีมเป็นยังไงครับ

เพราะว่าวันนี้เราเล่นกับอิรัก
ถึงแม้ว่าอิรักจะเป็นทีมที่แข็งแกร่ง
แต่เราเป็นทีมนำอยู่ในกลุ่ม

ฉะนั้นเราเล่นในเขาเรียกว่าประเทศเป็นกลางด้วย
ไม่ใช่เล่นที่แบกแดด
ฉะนั้นเราคิดว่าเราได้เปรียบหลายอย่าง

เพราะว่าหลายสิบสอง สิบสามปีแล้วนะ
จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่ได้ผ่านเข้าสู่ รอบสิบทีมแต่ก่อนเป็นรอบสิบทีมเอเชียใช่ไหม

นี่คือความภูมิใจของแฟนฟุตบอลชาวไทย

ฉะนั้นพวกเราก็พยายามทำหน้าที่ให้เต็มที่นะครับ

จริงๆเนี่ยเราก็คิดว่าเขาก็มีความแข็งแกร่งนะครับ

เราก็บอกว่าคงไม่ต้องพูดกันก่อนแข่งเยอะหรอก
เอาหลังเกมก็ค่อยมาว่ากันนะครับนะ
เราก็คิดว่าเราก็มั่นใจของเรานะครับ
สุดท้ายวันนี้ต้องเต็มที่ต้องเต็มร้อย

ก็อยากให้แฟนชาวไทยนะครับ

เราน้องๆทุกคนก็รับรู้ได้อยู่แล้วนะก็
ถ้าคนไหนมาไม่ได้ก็ มีถ่ายทอดสดนะครับ